พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดแม่ห้องศรกันบ้างนะครับ
เขามีการเตรียมจัดงานปลอยเหลินสิบ
หรือว่าเทศกาลออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อย
หรือว่างานจองภาราอันนี้เป็นภาษาไทยใหญ่
ซึ่งแปลว่าปราศาสตร์พระ
งานจองประสาทพระเป็นงานบุญงานใหญ่ของแม่ห้องศรเขานะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
คือผู้ว่าสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์พร้อมด้วย

นายกเทศปกรณ์จีนาคำ
ร่วมชมการร่ายรำของกลุ่มเยาวชนในงานแถลงข่าว
การจัดงานปอยเหลิน สิบเอ็ด เทศกาลออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อย
สืบสารวัฒนธรรมประเพณีคนไทยใหญ่แม่ฮ่องสอนนั่นเองนะครับ

การจัดประเพณีปลอยเหลินสิบเอ็ดขึ้นเป็นประจำทุกปี
เพื่อส่งเสริมประเพณีอันดีงามของชาวไทยใหญ่

และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านศิลปะวัฒนธรรม
ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายอีกด้วยนะครับ
ทางด้านของนายกเทศมนตรีเมืองแม่ห้องศรก็บอกว่า
ในปีนี้กิจกรรมจะจัดขึ้นบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองแม่ห้องศร
ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ
และขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันรณรงค์
ทุกชุมชนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ด้วยครับ
สำหรับกิจกรรมในงานจะจัดขึ้นทุกวัน

จะมีขบวนแห่จองพารา

ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าจองประสาทพระนะครับ
จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สวยงามตระกาลตานะครับ
เจ้าหน้าที่จากส่วนราชการรวมถึงประชาชน
ทั้งชายหญิงจะร่วมกันสวมใส่ชุดไทยใหญ่
ไปร่วมขบวนทั้ง สิบห้า ขบวนด้วยนะครับ
ซึ่งจองภาราหรือว่าประสาทพระ

ทำด้วยโครงไม้ไผ่ประดับลวดลาย
กระดาษสากระดาษสีต่าง

เป็นปราสาทรับเสด็จพระพุทธองค์จากสวรรค์

จากนั้นนะฮะชาวไทยใหญ่แล้วก็ชาวแม่ฮ่องสอนเอง
ก็จะยกจองพาราขึ้นไว้นอกชายคานอกรั้ว
ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเป็นวันออกพรรษาตั้งแต่เช้าตรู่เลย
ก็ถือว่าเป็นการรับเสด็จสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เสด็จกลับมาอย่างโลกมนุษย์หลังจากที่โปรดพระมันดา
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นตำนานนะครับ
แล้วก็ทางการจัดงานนี้ก็จะเป็นความยิ่งใหญ่ของการแต่งกาย
แบบนี้ด้วยประเพณีและก็วัฒนธรรมด้วยนะครับ
ดูจากภาพแล้วยิ่งใหญ่นะคะมีผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ